คุณผู้ชมคะเรื่องของโจรขโมยเนี่ยโอ้ยมันเป็นเรื่องของที่
มันเป็นความทุกข์จริงนะคะของคนที่เป็นผู้เสียหาย
อันนี้เขาเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามคุณเชื่อไหมว่า
เฉพาะครึ่งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดนไปหกครั้งโอ้โห
แล้วถ้าเกิดว่านับรวมครึ่งปีนี่โดนไปสิบครั้ง ใช่
แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันยังไม่ได้มีความคืบหน้าแล้วเขาบอกว่าโอ้จะให้ทำยังไง
ถึงขั้นเขียนป้ายวอนเถอะคุณโจ ร นะเรียนท่านขโมยที่เคารพ โอ้โ ฮ
เนื่องด้วยแอร์ที่ท่านขโมยไปใกล้หมดแล้วข้างล่างโคตรร้อน
นี่แหละค่ะขอความเห็นใจต้องเขียนป้ายติดกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ
นี่ติดแบบนี้บอกให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรให้เอาแล้วนะ
ถ้าจะมาเอาเนี่ยแล้วคุณดูประโยคสุดท้ายนะ
ขอความกรุณาเหลือแอร์ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คือเอาไปหมดจริงโอ้ความทุกข์ของเจ้าของคลินิกเสริมความงามที่อยู่ที่ถนนศรีสุขเขตเทศบาลนคร
อุดรธานีเขาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยวิงวอนโจรที่เคารพแบบขอความเห็นใจอย่างที่บอก
แล้วเอาป้ายอันนี้นะคะถ่ายเอาไปโพสต์ลงในโซเชียล

มันเป็นช่วงที่โจรเนี่ยมันเข้ามาหลายต่อหลายครั้ง อะจนกระทั่งเหตุที่เกิดเมื่อสามกรกฎาคมช่างเนี่ยมาประเมินราคาเสียหายโดนไป สี่หมื่นห้าพัน นะคะ เขาก็เลยให้ผู้จัดการเนี่ยไปแจ้งความไว้กับตำรวจสภ.ค่ะ เมืองอุดรธานีทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาตรวจที่เกิดเหตุก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ ห้ามใครมาเข้าตรงบริเวณนี้เด็ดขาด แต่ก็ยัง อืม ค่ะ
มีตำรวจเข้ามาตรวจสอบเธอก็เลยค่อนข้างจะแบบเหมือนพูดด้วยความน้อยใจนะ ว่าโอ้เธอโดนขนาดนี้ทำไมตำรวจยังไม่มาช่วยอีกนะคะอะพอมันเกิดเหตุหลายๆครั้งเข้านะคะเออ
อย่างวันที่สิบสี่เธอบอกว่าเธอโทรไปหาตำรวจด้วย
ก็โทรแจ้งบอกมาตรวจสอบหน่อยแต่ตอนที่เธอโทรไปตำรวจบอกว่า
เป็นวันหยุดจะอะไรกันนะกันหนา อ้าว งงเหมือนกันนะคะ
ก็เลยบอกว่าต้องการจะซ่อมจุดที่คนร้ายทำเสียหายไว้
อยากให้ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเอาไว้ก่อน
แต่ร้อยเวรบอกว่าห้ามไปยุ่ง
อ่าแล้วบอกให้หาวิธีป้องกันเอาเองตำรวจไม่ได้มีแค่งานเดียว
อันนี้คำบอกเล่าของเธอนะ คืออันนี้มันกลายมาเป็นประเด็นอีกเหมือนกันนะ
ว่าการให้ความช่วยเหลือประชาชน
ตำรวจร้อยเวรเนี่ยคือสองคนอีกคนนึงพูดแบบนี้
แล้วก็มีการโบ้ยบอกว่าให้ไปบอกอีกคนนึงด้วย ใช่
แล้วพอพอล่าสุดเนี่ยพอสิบหก สิบเจ็ดที่คนร้ายเข้ามาติดติดกันเนี่ย
คอมเพรสเซอร์แอร์หายผนังเป็นรูแล้วอันนี้เสียหายเป็นแสนก่อนหน้าสี่หมื่นห้าใช่ไหม
ใช่ ค่ะ นี่เสียหายเป็นแสน ทีนี้ทำยังไงอะผู้จัดการอีกคนนึงอะ
ก็เลยโทรไปแจ้งร้อยเวรเจ้าของคดีนะ แต่ตำรวจบอกว่าไง ค่ะ
ไปบอกเจ้านายคุณเลยให้เจ้านายคุณทำหนังสือมอบอำนาจมา
นี่คือโทรมาแบบนี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
เออ ค่ะ ลองฟังหน่อยไหมคะ
เป็นของเจ้านายผมครับพอดีผมเป็นตัวแทนเจ้านายมา ดูแลเจ้านาย คุณน่ะขอ

ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ครับ แต่ผมโทรมาสอบถามเฉยๆครับ ทำเข้ามา ผมไม่ทราบว่าใครมาสอบถามเนี่ยเนาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะแยะ ทำเป็นหนังสือขึ้นมา อ๋อ
ใช่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ครับผมเอ่อคือผมติดต่อท่าน
ไปหลายรอบแล้วครับ เข้ามาพบผมอะตามมีแสดงตัวตนออกมา วันนี้เข้ามาพบผมเลยห้าโมงเช้าเนี่ย พร้อมหนังสือมอบอำนาจ เดี๋ยวน่าจะ
เดี๋ยวต้องเป็นวันหลังครับพอดีวันนี้ผมติดธุระ

วันนี้ล่ะถ้าอยากทราบอะอยากทราบไว้ไม่ใช่เหรอ

วันไหนจะสะดวกล่ะ เออ แล้วก็ให้ผมสะดวกทุกวันหรือเปล่าล่ะ
โอ้โห ผมจะสะดวกทุกวันหรือเปล่าล่ะตอบคำถามคุณเนี่ย
แล้วก็มีการถามไงว่าเอ๊ะเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่า
มีปัญหามากเลยนะคลินิกนี้
คือผู้ชายคนที่เป็นตัวแทนเนี่ย
พยายามบอกนะว่าผมไม่ใช่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ครับ

คือเอาจริงฝั่งผู้เสียหายเขาก็กลัวแหละ

แล้วคุณคิดดูสิยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
แล้วก็ก่อเหตุแบบต่อเนื่องก็กลัวไงว่าคนร้ายจะย้อนมาก่อเหตุอีก

ก็อยากจะให้ตำรวจเข้ามาดูแล
ทีนี้เนี่ยเราก็ไปฟังจากฝั่งของทางด้านเจ้าที่ตำรวจกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะพันธุ์ตำรวจเอกจามอนนะคะอันดี
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

สุขอินราจันแก้วร้อยเวรเจ้าของคดี

ที่เกิดเรื่องไปอธิบายการทำงานของตำรวจ

แล้วก็ไปปรับทำความเข้าใจ
กับผู้จัดการแล้วก็พนักงานของคลินิก
แต่ทีนี้ก็เหมือนจะดูจะจบลงด้วยดี

ต่างยกมือไหว้ขอโทษซึ่งกันและกันด้วยนะ
ทางด้านผู้เสียหายเขาก็อยากให้ตำรวจช่วยเหลือ

ทีนี้เรื่องของการติดตามตัวคนร้าย

พบนะพบชายต้องสงสัย